ตลอดตลาดมาแล้วค่ะ ความสวยไม่รู้ยกให้ใคร แต่เรื่องราคาไข่ขยับมาทางนี้เลยจ้า ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันค่ะ ราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้า บาทต่อฟองนะจ๊ะ มาดูราคาผลไม้กันบ้าง ฝรั่งกิมจู สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แคนตา

ละกอฮอนแลนด์ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนชมพู่ทัพทิมจันทร์นะคะห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า